คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของซุปตาแถวหน้าในบ้านเรา
นั่นก็คือคุณอ้ำพัชราภานั่นเอง
แต่คุณผู้ชมค่ะดูหน้าคุณอ้ำดีแม้กระทั่งหน้าสดเนี่ย

สามสิบเก้าปีพอดีพอดีคุณ

ถูกต้องอันนี้คือใบหน้าของคนที่อายุเตรียมจะเข้าหลักสี่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาก็มีการจัดปาร์ตี้ฉลองกับแก๊งเพื่อนสนิท

ซึ่งภาพภาพหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์

ตัวแม่ล้วนต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นของวงการบันเทิงทั้งนั้นนะคะ
คุณอ้ำพัชราภาเจ้าของวันเกิดที่สวยย้อนตัวเลขอายุเอามาก

นางเอกเพื่อนซีที่เติบโตมาในรุ่นเดียวกันกับต้นสังกัดวิกเจ็ดสี
และเจ้าหญิงของวงการบันเทิงคุณแอนทองประสมนะคะคุณผู้ชมอยู่ร่วมเฟรมด้วยกัน
และยังมีอีกหลายต่อหลายคนเลยนะคะที่มาร่วมปาร์ตี้วันเกิด
ว่าจะเป็นพี่หนิงปณิตาเมปฏิดาและเอสุภาชัย
ซึ่งมารวมกันอยู่ในโมเมนต์แห่งความสุขนี้ด้วยนะคะ
บอกเลยว่างานนี้เนี่ยสวยเจิดแบบไม่มีใครเป็นรองใครเลยนะคุณ
หากนึกถึงตัวเลขอายุของแต่ละสาว
บางคนเนี่ยปลาเข้าไปหลักสี่แล้วนะ
บางคนก็นับถอยหลังเตรียมจะเข้าหลักสี่แล้วเหมือนกัน
แต่คุณดูนะผิวหน้าผิวแล้วก็หุ่นของแต่ละคนเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าสวยเจิดออร่า
นี่น่าจะเป็นผลจากการที่แต่ละคนเนี่ย
เขาดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดีนะคะ
สมกับเป็นซุปตาแถวหน้าในบ้านเรานะคะ
โอ้โหเนี่ยคุณเมย์คุณเมย์เนี่ยต้องบอกว่าสี่กว่าแล้วด้วยนะคะ
คุณอ้ำเนี่ยสามสิบเก้า
แต่คุณผู้ชมถ้าเข้าไปติดตามในอินสตาแกรม
อย่างที่ใบตองและดิฉันได้เข้าไปติดตามหลายภาพหลายคลิปที่นางลงเนี่ย
คือไม่มีการประดิษฐ์ประดอยหรือว่าแต่งแต่อย่างใด

นั่นน่ะสิเขาดูแลตัวเองดีนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละเป็นผลจากการออกกำลังกายถ้าได้ติดตามกันจริงแล้ว